ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะกรณีลูกชายผู้ใหญ่บ้านที่หนองคาย
ที่เขามาจากชนบุรีเพื่อที่จะมาเกณฑ์ทหารที่บ้านที่หนองคายเนอะ
แต่อยู่ดีกลายเป็นว่าถูกคนร้ายกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
นี่คือผู้ตายค่ะน้องลีวายอายุยี่สิบสอง นายสัตวรรษประหลัดพรมนะคะ ครับ
คือคนร้ายไม่รู้กี่คนขับรถเก๋งมาลงจากรถแล้วเอาปืนกระหน่ำยิงเลยอะค่ะ
ชาวบ้านกองนางตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะผู้ที่ถูกยิงตายคือลูกชายผู้ใหญ่บ้านบ้านกองนาง
นี่ค่ะ คือลูกชายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนายรีวายคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์เอาปลาไปขายให้กับลูกค้าที่ศาลากลางบ้านกองนาง
คนร้ายก็ก่อเหตุยิงแล้วก็เหมือนกับขับรถหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงเมื่อวานนะคะ
ทางนายสมพงศ์ผู้ใหญ่บ้านก็คือพ่อของน้องลีวายที่ถูกยิงตายอะ
เล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังแบบเล่าทั้งน้ำตาเลย
บอกลูกชายเพิ่งมาจากชนบุรีมาเกณฑ์ทหาร
ครับ แล้วดูสิอยู่ดีๆมาโดนยิงตายโดยไม่รู้สาเหตุจริงๆ แต่ว่าบ่เคยมีเรื่องกับไผมาครับ ไม่ครับ มาวันที่หนึ่งว่าจะมาเกณฑ์ทหารพรุ่งนี้ ครับ อืม ไม่ได้อยู่ครับ เขาทำงานอยู่
คือเลือดลูกชายเต็มเสื้อพ่อเลยนะพี่อุ๋ย
แล้วก็ให้ข้อมูลแบบน้ำตาไหลไปด้วย
เนี่ย วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะคะ
กองเลือดบริเวณที่ผู้ตายถูกยิงยังมีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวไปด้านหลังห้องน้ำ
ก็มีเครื่องเส้นไหว้เชิญดวงวิญญาณวางอยู่ด้วยค่ะ
แพงอายุเจ็ดสิบเอ็ดเป็นชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอยู่กับหลานสองคนในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอย่างน้อยคือสี่นัด
ตอนแรกคิดว่ามีคนมาจุดประทัด
พอเดินออกไปดูไม่เห็นรถยนต์ของผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
เห็นแต่ผู้หญิงวิ่งหนีเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่สองคัน
แล้วก็ได้ยินเสียงแม่ของผู้ตายกรีดร้องว่าลูกตายแล้วลูกตายแล้ว

ทีนี้ค่ะ นางแพงก็เล่าให้ฟังว่า
คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะก่อนจะย้ายไปชนบุรี
เขาก็เป็นเด็กดีนะ อยู่บ้านก็ช่วยพ่อแม่ทำงานตลอดเลย
ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครเลยอะค่ะ
เห็นแต่ไปกับพ่อกับแม่ลงมองนี่ค่ะแล้วหาช่วยพ่อใช้แม่แล้วดี แล้วหากินดี อืมค่ะค่ะเคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกับวัยรุ่นแถวนี้ไหมน้องวาย เคยเหรอ ค่ะ บ่บ่บ่มี อืม อืมแล้วก็หากินของเราแล้วไปสูงสิงกับไผนะเขาเจ้ามาหาพ่อแม่เจ้าเขาเจ้าแล้วก็เข้าบ้านเข้าบ้านแล้วก็ลงหอมองแล้วก็แล้วมันบ่สูงสิงกับไผ ก็ขายตามตลาดครับบ้าน

หาปลาก็ได้ปลาขึ้นมาก็มาขายเลย แบบนี้ครับ จริงๆเข้ามาตรงนี้เขาน่าจะนัดนัดกันเอามาให้ตรงนี้ ใช่ไหม อืม เป็นไงบ้างได้ยินเสียงปืนสี่นัดตกใจไหมคะ อืม วิ่งออกมาคิดไหมว่าเป็นชาวเป็นจะเป็นชาวบ้านแถวนี้ ใช่ครับ ตกใจครับ ไม่ครับตอนแรกผม ผมนึกว่าเสียงสร้างบ้านอะไร
กลัวครับ วันนี้เราไม่เจอผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่เป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของผู้ตายด้วยนะฮะ
พี่ชายของผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน้องเนี่ยโทรมาบอกให้ช่วยดูกระชังปลากับเรือให้ด้วย
ตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเหมือนกัน
รู้แค่ว่าผู้ตายเองเขาก็ไปอยู่กับพี่สาวที่ชนบุรี
ส่วนร่องรอยของรถที่คาดว่าเป็นคันก่อเหตุคันสีดำเนี่ย
ชาวบ้านบอกก็ไม่เห็นกันเหมือนกันเพราะปกติกลางวันเนี่ยไม่ค่อยอยู่ที่บ้านกัน
มีรถคันสีดำไหมร่องรอยของรถคันก่อเหตุอะนี่นะฮะ
ที่ว่าขับเข้ามาแล้วก็มายิงเขาเลยเขาขี่จักรยานยนต์มา
คาดว่าจะเป็นรถต้องสงสัยเนี่ยนะฮะ ส่วนศพของผู้ตายตอนนี้ยังอยู่ที่
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนะครับ อยู่ที่ห้องเก็บศพนะครับ
ญาติยังไม่ได้ติดต่อขอรับศพนะฮะ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ถูกยิงเกิดขึ้น
คาดว่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่ารถสีดำคันต้องสงสัย
เพราะขับเวียนในหมู่บ้านหลายรอบเหลือเกิน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องของทะเบียนอีกทีนึงแล้วก็เรียกมาสอบปากคำกัน
ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ลองไปหาตำรวจหน่อยนะครับ
ขณะเดียวกันมูลเหตุในครั้งนี้ตำรวจบอกว่าต้องพิจารณาหลายส่วนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวปัญหาเรื่องชู้สาว ปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มอื่นหรือการยิงผิดตัว ยังระบุแน่ชัดไม่ได้
คือทางพ่อของผู้ตายเขายืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
เป็นเพียงนักศึกษาไปเรียนอยู่ที่ชนบุรีกลับมาบ้านเนี่ยคือจะมาเกณฑ์ทหารนะฮะ
ส่วนผู้หญิงที่ติดต่อซื้อปลากับผู้ตายก่อนจะเกิดเหตุยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะประชุมความคืบหน้าทางคดีกันอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ้าวใคร ใช่ค่ะ